เหตุการณ์ที่หญิงสาวชาวไทยเธอมีสามีเป็นชาวอียิปต์
เป็นชาวต่างชาติเข้ามาเปิดโกดังอะไหล่พวกรถยนต์อะไรพวกนี้อยู่ที่กรุงเทพนี่แหละ
แล้วเธอบอกว่าสามีเนี่ยหาว่าเธอไปเล่นของ
ทำให้เขาลืมลูกลืมเมียที่อียิปต์
จับขังที่โกดังอยู่สองเดือนทำร้ายร่างกายด้วยนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยหนีออกมาได้

ฮะสภาพร่างกายก็บอบช้ำร่องรอยเต็มตัวไปหมด
ถึงขั้นบอกว่าถูกทุบตีแล้วกล้อนผมด้วยเอาถ่านร้อน

นี่ฮะแจ้งความเอาแล้วนะครับแต่เมื่อวานเนี้ย
ตามหาชายชาวอียิปต์คนนี้ไม่เจอนะครับ
นายวาอิวมุธมัติเมดี้อามินอายุสี่สิบแปดปี
ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมานายวาอิว
พร้อมกับเพื่อนร่วมชาติแล้วก็ทนายความ
นี่ฮะทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้ภาพมานะครับ
ความจริงมาพบพนักงานสอบสวนตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
มาที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองก่อนนะแล้วเขาก็ส่งต่อไปยังสอนอที่ทางหญิงสาวที่เป็นผู้เสียหายเขาไปแจ้งความเอาไว้
หลังจากที่ภรรยาชาวไทยเนี่ยมาแจ้งความแล้วก็ร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนขอความช่วยเหลือด้านคดีด้วย
บอกถูกนายวาอิวเนี่ยทำร้ายหลายอย่างเหลือเกินนะฮะจับขังไว้ในโกดังอะไหล่รถมือสองในกรุงเทพเนี่ยนานถึงสองเดือน
ค่ะ ก่อนจะออกมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนแล้วก็พากันไปแจ้งความที่สอนอประเวศ
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองพอนายวาอิวมามอบตัวเนี่ยนะครับ ก็ได้ตรวจสอบระบบฐานข้อมูลต่างๆเนี่ย
พบว่าถ้าเรื่องของการอยู่ในราชอาณาจักรนะ นายวาอิลมีวีซ่าประเภทธุรกิจ
แล้วก็ได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรในประเทศไทยตามวีซ่าคือถึง สิบสาม มกราคม สองห้าหกห้า
เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาเข้าเมืองอย่างถูกต้องตามกฎหมาย มาทำธุรกธุรกิจอันนี้
พวกนี้ทำได้นะครับแต่เรื่องทำร้ายร่างกายภรรยาชาวไทย
อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะนายวาอิวให้ปากคำกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับ
ล่ามนะครับนี่ฮะ คือเขายอมรับว่าเขาทะเลาะกับ ภรรยาชาวไทยจริง
ค่ะนะก็เป็นการทะเลาะตามภาษาผัวเมียที่มีเรื่องกระทบกระทั่งกันบ้าง
แต่เขาบอกเขาไม่ได้ทำร้ายร่างกายแบบโหดร้ายทารุณขนาดนั้นนะ
เขาบอกเขาตบหน้าไปแค่สองครั้งไม่ได้รุนแรงแบบที่ภรรยาของเขาไปแจ้งความเลย
แล้วเรื่องที่มีปัญหากันแล้วมีปากเสียงกันเนี่ยนายวาอิวอ้างว่า
มันเกิดจากเรื่องเงิน เพราะที่ผ่านมาเขาให้เงินกับภรรยาชาวไทยคนนี้ไปเป็นจำนวนเยอะมาก
อย่างวันเกิดเหตุล่าสุดเนี่ยที่ว่าตบหน้าไปสองครั้งเนี่ย
เพราะเงินในบัญชีที่เขาทำธุรกิจอะไหล่รถยนต์เนี่ยมันหาย
แล้วหายเป็นหลักล้านบาทก็เลยทะเลาะกันนะ
แล้วก็กระทบกระทั่งกันอย่างรุนแรงอันนี้เขาอ้างว่าอย่างนี้
พอมาพบตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะทางตมเองก็ พานายวาอิวเนี่ย
ไปพบพนักงานสอบสวนสอนอประเวทเจ้าของคดีนะครับ
เพื่อให้ทางสอนอประเวทสอบปากคำซึ่งทางตำรวจก็แจ้งข้อหานะฮะ
ตามที่ผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความเอาไว้ก็คือหนึ่งทำร้ายร่างกาย
คือความผิดเกี่ยวกับการกระทำรุนแรงในครอบครัวนะครับ
ซึ่งนายวาอิวปฏิเสธทุกข้อหาและขอไปให้การในชั้นศาลเท่านั้นนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็พิจารณาแล้วก็เห็นว่าผู้ก่อเหตุก็มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
ไม่มีพฤติกรรมหลบหนีเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ไปมอบตัวกับทางตม.
แล้วก็มาที่สอนอประเวทต่อนะก็เลยให้ประกันตัวก็ปล่อยตัวกลับบ้านไป
เดี๋ยวเรื่องดำเนินคดีก็ว่ากันตามขั้นตอนอีกทีนึง ค่ะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยหาข้อมูลให้เพิ่มเติมนะคะ ครับ
เพราะว่าหมายความว่าข้อมูลไม่ตรงกันระหว่างตัวภรรยากับตัวนายวาอิว
ทีนี้ทีมข่าวไปที่โกดังอะไหล่รถยนต์ของนายวาอิว
อยู่ในซอยกรุงเทพกรีธาสามสิบสองประตูปิดล็อกเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ก็ไม่มีคนอยู่ข้างในนะคะก็โทรศัพท์ไปถามภรรยาของหุ้นส่วน
เขาก็บอกว่าอ๋อโกดังหยุดวันหนึ่ง ส่วนนายวาอิวพอเข้าพบพนักงานสอบสวน
ก็ไปอยู่กับคนสนิทในพื้นที่กรุงเทพนี่แหละ
นายวาอิวกับหุ้นส่วนเช่าที่ดินของชาวบ้านนะคะที่ดินตรงนี้
แล้วก็เปิดเป็นโกดังอะไหล่รถยนต์ปีกว่าแล้วค่ะ
เช่าที่ก็เดือนละประมาณสี่หมื่นบาทต่อสัญญาทุกสามปี
ทุกครั้งนายวาอิวจ่ายค่าเช่าด้วยตัวเองทุกครั้งเลยนะคะ
ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมมา
ถนนในซอยศรีนครินทร์สิบหกอะค่ะ
ภาพนี้นะคะครับเป็นซอยคอนโดที่นางอิ๋วผู้เสียหาย
กับนายวาอิวสามีชาวอียิปต์อยู่ด้วยกัน
หลังสามทุ่มเมื่อคืนนายวาอิวเข้าพบตมและพนักงานสอบสวนสนประเวศ
ช่วงเที่ยงคืนค่ะ นายวาอิวขับกระบะสีขาว
แล้วขนของออกจากคอนโดไปหมดเลย ครับ
ขนของไปหมดเลยนี่นะคะตามลูกศรสีแดงนะคะรถกระบะคันนี้
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนศรีนครินแล้วก็หายไป
จากมุมกล้องในกล้องวงจรปิดภาพนี้ นี่ค่ะขนของออกไปหมดเลย
ทีมข่าวก็เลยคุยกับผู้เสียหายอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คุณอิ๋วนามสมมุตินะคะเธอบอกว่าแม้ว่านายวาอิวจะมอบตัว
แต่เธอก็ยังกังวลนะเธอยังรู้สึกไม่ปลอดภัย
เพราะว่านายวาอิวได้ประกันตัวออกมาไงแล้วเธอก็รู้เลยว่าโอ้โห
ของนายวาอิวเป็นยังไงยืนยันว่าปมในการก่อเหตุเนี่ยมันไม่ใช่ที่นายวาอิวไปบอกกับเจ้าหน้าที่ปมจริงๆมันก็คือนายวาอิวคิดว่าเธอทำคุณ ไสยมนต์ดำ สิ่งไม่ดี ใส่ มี คือต้องอาศัย
มันไม่ใช่เรื่องเงินหลักล้านที่หายไปจากบัญชี
แล้วมันไม่ใช่แค่การตบตีเพียงแค่สองครั้งตามที่นายวาอิวกล่าวอ้าง
เพราะเธอบอกว่าก็ดูแผลเธอสิตบตีแค่สองครั้งแผลจะขนาดนี้เหรอ
สามีพี่เขาบอกว่าตบพี่สองครั้ง
ไม่จริงอันนี้พี่ยืนยันเลยว่าไม่จริงสองครั้ง
ถ้าสองครั้งบาดแผลพี่จะขนาดนั้นเหรอ
เขาบอกว่าที่ผ่านมานี่คือทะเลาะกันเนี่ยเป็นเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องเงินกับพี่
ไม่จริงทุกอย่างถ้าจะให้ถ้าจะให้ชัดเจนต้องเอามายืนยันเอาหลักฐานมายืนยันเลย
ว่าเรื่องเงินหรือเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องที่คุณมีความคิดส่วนตัวของคุณ
พี่ไม่มีสิทธิ์ที่จะดูแลเงินในบัญชีของเขา
เขาถามว่าช่วงที่เขาไม่อยู่เงินอยู่กับพี่ทุกบาททุกสตังค์ทุกวันเช็คทุกวัน
ว่าเงินเหลือเท่าไหร่มีเท่าไหร่ ไม่มีการบกพร่อง
ไม่เคยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ไม่เคยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ว่าเงินหายไปหลักล้านหรือว่าหลักแม้แต่บาทเดียว อืม ไม่เคยมี
เนี่ยค่ะนางอิ๋วผู้เสียหายเขาขอชี้แจงหน่อย
ว่ามันไม่ใช่เรื่องเงินหลักล้านที่หายไปนะ
บอกว่าเอาจริงนะที่ผ่านมาเนี่ยนายวาอิวให้เงินใช้จ่ายนิดหน่อยเอง
ก็เป็นเงินค่าห้องเดือนละห้าพัน ครับ ค่าข้าววันละห้าร้อย
ให้เงินลูกสาวเธอใช้วันละสองร้อยไม่เคยมีเงินเก็บ
ไม่เคยให้เงินก้อนยืนยันว่าไม่ยอมความนะคะไม่ขอเจรจาด้วย
จะไม่ยอมกลับไปอยู่กินฉันสามีภรรยากับนายวาอิวอีก
เพราะเธอบอกว่าโอ้โหถ้ากลับไปมันคือการเอาชีวิตไปแลกเลยนะ
ใช่ เรื่องเงินนี้ไม่จริงเรื่องเงินนี่คือประเด็นที่ทำให้เขามาปฏิเสธ
แต่เรื่องที่ว่าพี่พูดประเด็นของพี่คือที่เขาคิดว่าพี่ทำเรื่อง เกี่ยวกับไม่ดีที่กับการกิน
หรือว่าการใช้ชีวิตอยู่ประจำวันนี้นี่คือเรื่องจริง
แต่เรื่องที่ว่าเรื่องเงินที่พี่ขโมยนี้ก็คือเขาก็ปฏิเสธได้พี่ก็ปฏิเสธได้
แต่ปฏิเสธนี่คือความเป็นจริงที่พี่ไม่ได้ทำแต่เขาปฏิเสธนี่คือเขาปฏิเสธแก้ตัว
แก้ตัวแก้ตัวจริงไม่ค่ะพี่ไม่ยอมความ เพราะว่าถ้าพี่ยอมความพี่กลับไปหาเขา
คิดว่าพี่เอาชีวิตไปไปแลกกับเขาแน่นอนเพราะคนอย่างเขาพี่รู้นิสัยดี
ว่าเขาเป็นคนเลือดเย็น
นี่ค่ะผู้เสียหายเขายืนยันแบบนี้เขาบอกว่ามันไม่ใช่หรอกที่นายวาอิวไปอ้างกับเจ้าหน้าที่
รุ่นพี่ของผู้เสียหายค่ะนายชัยนัน
ก็ยืนยันว่ากรณีที่นายวาอิวอ้างว่ามีปัญหาเรื่องเงินกับผู้เสียหาย
มันแค่คำแก้ตัวแค่ข้ออ้าง
ถ้าผู้เสียหายได้เงินจากนายวาอิวมันเป็นล้านล้านอะนะ
ตอนนี้ก็ต้องมีเงินติดตัวเยอะแล้วสิ
วันที่ตำรวจช่วยออกมาจากโกดัง
ผู้เสียหายไม่มีเงินติดตัวแม้แต่บาทเดียวนะคะ

โทรศัพท์มือถือที่ใช้ก็เก่ามาก
ทุกวันนี้ผู้เสียหายโอนเงินให้แม่ใช้
ครั้งหนึ่งก็ห้าร้อยบ้างอะไรบ้างไม่เคยเกินเจ็ดร้อย
เป็นไปไม่ได้ที่จะยักยอกเงินมาเป็นหลักล้าน
แล้วก็ไม่เชื่อด้วยว่านายวาอิวจะตบหน้าแค่สองครั้ง

ผมก็ดูดูไปแล้วนะครับว่ามันก็ไม่น่าจะใช่สองครั้งหรอก
นะครับผมก็ ผู้เสียหายเขาก็คุยกับผมวันแรกนะครับผม
ที่เขาหนีออกมาได้เขาบอกว่าฟันเขาโยกด้วยนะครับ
ผมก็แล้วตามตัวตามหน้าเขาเนี่ยก็บวมมาก
รู้สึกจะเป็นหน้าฝั่งนี้มั้งครับที่บวมมาก
แล้วก็ฟันก็เขาบอกว่าเขาปวดฟันครับผม
แต่เขาบอกว่าเป็นเพราะว่าเงินเนี่ย
ทั้งเงินที่ให้ส่วนตัวแล้วก็เงินธุรกิจอะไหล่ยนต์ของเขาเนี่ยหลักล้านเงินหาย
ไป อันนี้อันนี้ผม

ทีมข่าวก็โทรศัพท์ไปคุยกับทนายความของนายวาอิวมาให้ด้วยนะคะ ทนายวีรพงษ์รงสถิตค่ะทนายบอกว่าครับ
ก็นายวาอิวผู้ต้องหาเขาเข้าพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียก
และเขาก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายภรรยา
นายวาอิวยืนยันกับเจ้าหน้าที่ว่าเป็นเรื่องสามีพระยาทะเลาะตบตีกัน
ไม่ได้มีการกักขังหน่วงเหนียวตามที่ถูกกล่าวหา
แล้วก็ไม่ได้ชี้แจงว่าปมปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวมันเรื่องอะไร
ทนายบอกว่านายวาอิวเขาก็เครียดนะ
แต่เขาก็ไม่กังวลว่าคดีจะไปกระทบกับธุรกิจอะไร

คาดว่าก็รอให้เรื่องนิ่งก่อน
แล้วก็จะมีการเจรจากลายเกลี่ยกับภรรยาอีกครั้ง
อันนี้ทนายความนายวาอิวบอกมานะคะ
ไว้มันก็เป็นเรื่องทำร้ายร่างกายลักษณะตบตีกันกี่ครั้งกี่ทีอะไรเงี้ย ทุบตีสิบทีอะไรเงี้ยนะสอนอประเวศเนี่ย เป็นเรื่องตบตีกันแบบ เอ่อเหมือนผัวเมียทะเลาะกันนะนะยังยังก็จะนัดก็จะจะจะนัดคุยนะครับ วันนี้คุยไหมคะหรือว่ายังไง ยังครับยังเพราะว่าเรื่องมันยังเพิ่ง

ก็เป็นชาวต่างชาติเนาะก็ได้รับการประกันตัวออกมา
ก็กลัวว่าจะหนีหรือเปล่าอ่าแล้วก็เก็บข้าวเก็บของออกจากคอนโดไปหมดเลย
ไปไหนก็ไม่รู้หนีหรือเปล่าก็ไม่รู้ ทนายความยืนยันว่านายวาอิวไม่หนีค่ะ ครับ
ที่ย้ายออกจากคอนโดตามภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ
เพราะว่ายกเลิกสัญญาเช่าไปไม่ได้มีการเตรียมการหลบหนีคดีหรืออะไรเลย
เขาแค่ไปอยู่กับเพื่อนคนสนิทในกรุงเทพนี่แหละ
อ่าเอาเป็นว่าข้อมูลทั้งสองฝั่งก็ยังไม่ตรงกัน

แต่ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของนายวาอิวที่เขาถูกแจ้งข้อกล่าวหานะ
ก็ต้องต่อสู้กันตามขั้นตอนทางคดีความกันต่อไป
เขาก็ปฏิเสธตามสิทธิ์ของผู้ต้องหานะ
แต่ว่าทางฝ่ายหญิงที่เป็นผู้เสียหาย
เขาก็มีหลักฐานเรื่องของการไปตรวจร่างกาย
หลังจากมีบาดแผลอะไรต่างนะคะ